เก้านาฬิกาสามสิบสองนาทีติดตามข่าวสารกันต่อนะครับ

เสือโครงของกลางนะฮะที่วัดป่าหลวงตาบัว
ที่เจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์เนี่ย
ต้องย้ายตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมา
ใช่ ห้า วันเนี่ยย้ายไปแล้ว ร้อยยี่สิบเอ็ด ตัว
ก็คาดว่าวันนี้วันสุดท้ายน่าจะย้ายได้อย่างครบถ้วน
ส่วนเรื่องของคดีความเนี่ยนะคะก็เตรียมที่จะแจ้งความดำเนินคดี
กับหลวงตาจันทร์รวมถึงคณะกรรมการมูลนิธิวัดค่ะ
เราไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้เพิ่มเติมนะคะ
จากคุณอรพันธ์ขันทองคำรายงานจากจังหวัดกาญจนบุรีค่ะครับ

การขนย้ายเสือของกลางที่วัดป่าหลวงตาบัวยานสัมปันโนวันนี้นะคะ

เริ่มต้นขึ้นเมื่อเวลา แปดนาฬิกานะคะ
ซึ่งวันนี้คาดว่าน่าจะแล้วเสร็จไม่เกินช่วงบ่ายนะคะ
โดยวันนี้ค่ะ เหลือเสือเพียงแค่ เก้า ตัวเท่านั้น
และที่เห็นอยู่ด้านหลังของดิฉันเป็นเสือสามตัวนะคะที่
อย่างที่เห็นค่ะว่ามันกำลังคำรามแต่ด้วยจากอ่า
ก่อนหน้านี้ถูกวางยาสลบนะคะจึงทำให้เสือพวกนี้อยู่ในกรงด้วยอาการที่
พอลุกขึ้นก็เซล้มลงไปนะคะ อย่างที่เห็น ซึ่งทั้งสามตัวนี้นะคะ
ก็โดนวางยาสลบมาก่อนหน้านี้ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะนำเข้ากรงเพื่อที่จะเคลื่อนย้ายออกไปนะคะ
ไปอยู่ที่อีกสถานที่แห่งหนึ่งนั่นก็คือในจังหวัดราชบุรี และในส่วนของอ่า
การดำเนินคดีนะคะเบื้องต้นตอนนี้ตำรวจก็
เจ้าอาวาสวัดนะคะรวมไปถึงมูลนิธิของทางวัดด้วยนะคะ
ก็จะได้มีการรวบรวมพยานหลักฐาน
และนี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุดค่ะเรายังคงเกาะติด
การเคลื่อนย้ายเสือติดตามได้ในทุกช่วงข่าวของไทยรัฐทีวีอรพันธ์ขันทองคำรายงานค่ะ